ส่งชื่อชิงแคนดิเดตนายกที่ผมอ่านตะกุกตะกักที่ผมจะเล่าให้ฟัง
ก็คือคุณมิ่งขวัญจะมาอยู่พลังประชารัฐ

เขานี่แหละ จะขอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ แคนดิเดต

ใครพูดวะจริงเวอกันทั้งพักเลยลองดูฮะ
พลเอกประวิตรจึงบอกผมว่า ผมจะพิจารณาและเอาเข้าวาระ
ในการที่ให้มิ่งขวัญเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ
แล้วแสดงว่าแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐนี่ไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์เหรอคะท่าน
ไปแล้ว แล้วออกไปแล้ว
ถ้าบอกว่าคุณมิ่งขวัญก็บอกว่าออกไปแล้วไง

ผมฝากไปเรียนพลเอกประยุทธ์ด้วยนะ
ผมไม่สามารถร่วมอุดมการกับท่านได้

คุณมิ่งขวัญบอกว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดต
คืออาจจะมีแคนดิเดตคนอื่นด้วยแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้น

ทั้งสมาชิกพักพลังประชารัฐแปลกใจ
ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนรู้แต่ว่าจะเปิดตัว
คือไม่คุยกันก่อนหน้านี้หรืออย่างไร
คือรู้แค่ว่าคุณมิ่งขวัญจะมาเป็นทีมเศรษฐกิจของพักนะ

รู้เพียงว่าคุณมิ่งขวัญจะมาสมัครเป็นสมาชิกพัก
แล้วมีความพยายามจะขอเป็น
มีความพยายามจะขอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพัก
แต่มีรายงานว่าก่อนงานแถลงข่าว
นายมิ่งขวัญลุงป้อมครับลุงป้อมครับ

ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไปคุยกันตอนนี้หรือเปล่า

ตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แล้วลุงป้อมก็รับปากว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมพัก
ให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อ่า อาจจะรู้กัน สองคนหรือเปล่าไม่รู้นะนักข่าว ถามย้ำเลยนักข่าวถามย้ำ เอาเอา ไว้นานๆนะฮะครับ
สรุปคุณมิ่งขวัญจะเป็นแคนดิเดต
จริงหรือไม่ลุงป้อมบอกว่าอืมอย่าเพิ่งสรุป อ้าว
ยังไม่รู้ต้องพิจารณาก่อนไม่คือแกพูดตามหลักการ
มันจะต้องเข้าที่ประชุมไงอ่านะฮะเอ้า คุณแม่ลีน่าจังมาไง
คุณแม่ลีน่าจังอัดคลิปวิจารณ์หลังจากรู้ว่าคุณมิ่งขวัญจะเป็น
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็โอ้โหมาหน้ามาก่อนแล้ว
ถ้าในช่วง สี่ห้า ปีนี้เองอ่านกับข่าวกับพี่จนพี่แก่ไปก่อน
อย่าเพิ่งมีให้ใครมาชวนไปเล่น

เออข้อสามอะดอมหล่อ เออ

ไปดูท่าทีของพลเอกประยุจันทร์โอชา

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันบ้าง

ยินดีด้วยนะที่มิ่งขวัญไปเข้าพลังประชารัฐ

มีทงไหมนัทพงศ์จะฟันทงสักที

ท่านนายกไปอยู่ไอ้พักรวมไทยสร้างชาติแล้ว

เพียงแต่ว่าท่านยังไม่ได้พูดเท่านั้นเอง
คือยังไม่ได้พูดอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง
แต่เรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่นักข่าวจับจ้อง

สองพันหกสิบแปด แสดงว่าท่านมั่นใจว่า
ชนะเลือกตั้งกลับมาท่านจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครับ
ท่านบอกจะทำงานให้ดีที่สุดครับคุณผู้ชมครับ